ส่วนเหตุการณ์นี้สิบรุมหนึ่งค่ะ
เหตุการณ์ชุลมุนมันเกิดขึ้นหน้าโลตัสอำเภอเทพสถิตจังหวัดชายภูมินะคะ
คือมีผู้ชายที่ใส่หมวกกันน็อกสีขาวเนี่ยค่ะ
นี่ถูกถีบพอล้มปุ๊บเท่านั้นแหละโอ้โห

โดนรุมกระทืบโดนโอ้โหสิบรุมหนึ่งจริง

ก่อนไงทำอ้อมไปข้างหลังเนียนแล้วก็ถีบเขาเลยจนเขาล้ม
แล้วมีผู้หญิงเสื้อสีเหลืองอะค่ะเห็นไหมคะ
พยายามจะห้ามแต่มันช่วยไม่ได้อะ
คือมันผู้ชายหลายคนจริงไปรุมเขาเนี่ยนะคะ
พอลุมกันจนหนำใจ ก็นี่ขึ้นรถจักรยานยนต์
แล้วก็ไปเลยปล่อยคนเจ็บอยู่ตรงนั้นนะคะ

รุ่มหนึ่งแจ้งความเอาไว้ที่สพเทพสถิต
เพื่อดำเนินคดีกับกลุ่มที่ก่อเหตุนะคะ
ทีนี้ค่ะคลิปนี้ถูกโพสต์เอาไว้ในโลกออนไลน์ในเพจ
คนล่าข่าวชัยภูมิแล้วคนก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะ
มีความคิดเห็นหนึ่งเขาไปโพสต์เอาไว้ใต้คลิปนี้บอกว่า
เหตุการณ์เนี้ย คนที่ถูกรุมทำร้ายเนี่ย
บุกเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งของกลุ่มผู้ก่อเหตุก่อน
พอมาเจอกันตรงนี้ก็เลยเคลียร์กัน
แต่คนที่ถูกรุมทำร้ายเนี่ยกลับพูดจาท้าทายว่า
ถ้าพวกพี่ไม่จบผมก็ไม่จบพี่จะทำไมล่ะ
แล้วก็อ้างด้วยว่าเหมือนกับคนที่ถูกทำร้าย
มีครีมเหล็กอยู่ในมือเป็นอาวุธด้วย
ก็เลยมีเหตุการณ์รุมกันเกิดขึ้นตามที่โพสต์เอาไว้นะคะ
ตำรวจสพเทพสถิตบอกว่าเหตุการณ์นี้
เรียกคู่กรณีทั้งหมดมาสอบปากคำเรียบร้อยแล้วค่ะ
กลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุบอกว่ายอมชดใช้ค่าเสียหายให้กับคนเจ็บ หกพัน บาท
ตกลงกันได้เรียบร้อยก็แยกย้ายกันกลับไป
คนเจ็บก็ไม่ได้ติดใจเอาความดำเนินคดีกัน
เนี่ยแต่ภาพที่เห็นมันดูโหดร้ายอะโดนรุมขนาดเนี้ย